ท่านผู้ชมครับ สิบเก้า กันยายนนี้จะมีการนัดชุมนุมของกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะครับ
วันนี้แกนนำได้แถลงข่าวเกี่ยวกับท่าทีแล้วก็การเคลื่อนไหวต่างๆนะครับ ค่ะ
ตัวแทนแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะครับนำโดยนายพริชชิวรักษ์หรือว่าเพนกวินนะครับ
แล้วก็ปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุลหรือว่ารุ้งนะครับแถลงเรื่องการจัดชุมนุมใหญ่ สิบเก้า กันยายนนี้วันเสาร์นะครับ
จะใช้สถานที่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะครับใช้ชื่อการชุมนุมครั้งนี้ว่า สิบเก้า กันยาทวงคืนอำนาจคืนราษฎรนะครับ
โดยการชุมนุมจะเริ่มบ่ายสอง สิบเก้า กันยายนแล้วจะปักหลักค้างคืนในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์
จากนั้นเช้าวันอาทิตย์ ยี่สิบ กันยายน แปดนาฬิกาเนี่ยจะเดินขบวนไปทำเนียบรัฐบาล เพื่อไปยื่นข้อเรียกร้องต่างๆนะครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวฟังนะฮะการแถลงข่าวในวันนี้
ปักหลักค้างคืนไปจนถึงตอนเช้านะครับและเสร็จปุ๊บเนี่ยตอนเช้าเนี่ยเราจะมีการเดินขบวนต่อต้านเผด็จการและยื่นข้อเรียกร้องของเราไปยันทำเนียบรัฐบาลในวันรุ่งในวันรุ่งขึ้นก็คือวันที่ยี่สิบกันยายนนะครับผม
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ พื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดที่เรากำลังยืนอยู่ตรงนี้และอยู่รอบตัวเราอยู่ตรงนี้ มาจากภาษีของประชาชนและค่าเทอมของนักศึกษา ดังนั้นเป็นความชอบธรรมของประชาชนและนักศึกษา ที่จะเข้ามาใช้ที่นี้เพื่อแสดงออกทางการเมืองอย่างสันติ ถ้าผู้บริหารมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ไม่ยินยอมไม่ใช้สถานที่ นั่นเท่ากับท่านแย่งธรรมศาสตร์ไปจากประชา
แล้วก็จะแย่งมันกลับมาเหมือนกัน แล้วก็ต้องเข้าไปยึดธรรมศาสตร์ เพื่อคืนให้กับประชาชน
โดยทางตัวแทนของแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมเนี่ยบอกว่าการเดินขบวนไปยังทำเนียบรัฐบาลนะครับในวันที่ ยี่สิบ กันยายนหลังจากชุมนุมใหญ่ปักหลักค้างคืนที่ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ สิบเก้า กันยายนเนี่ย
ก็เพื่อไปยื่นข้อเรียกร้องยังรัฐบาลเพื่อกดดันให้ทำตามข้อเรียกร้อง
โดยจะพูดถึงปัญหาของประเทศไทยในทุกเรื่องแบบไม่มียกเว้น
หากมีผู้เข้าร่วมชุมนุมจำนวนมากเกินกว่าพื้นที่ของธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์
ก็จะขยายพื้นที่การชุมนุมไปยังพื้นที่ท้องสนามหลวง
วันนี้ก็เป็นการประกาศเกี่ยวกับเรื่องของกิจกรรมต่างที่เขานัดรวมพลกัน สิบสี่ นาฬิกา
เป็นต้นไปของวันเสาร์ที่สิบเก้ากันยายนที่จะถึงนี้นะครับ
โดยบอกว่าเลือกใช้พื้นที่ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์
เนื่องจากเป็นสถานที่ที่เป็นสัญลักษณ์ของขบวนการประชาธิปไตยมาอย่างยาวนาน
ถือว่าเป็นป้อมปราการของประชาธิปไตย
ซึ่งมั่นใจว่าผู้บริหารมหาวิทยาลัยจะอนุญาต
เพราะหากไม่อนุญาตก็จะทวงคืนมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์กลับคืนมาเช่นกัน นี่นะฮะ
ก็เท่ากับว่าจะมีวันเสาร์นะครับที่สิบเก้ากันยายน แล้วก็ปักหลักค้างคืน
ก่อนที่วันอาทิตย์ ยี่สิบ กันยายนก็จะเดินขบวนไปยังทำเนียบรัฐบาลนะฮะ อืมค่ะ